ใจเหมือนกันว่าวัยรุ่นทำไมสงกรานต้องต้องตีกัน
คือมันเป็นเทศกาลที่อนุญาตให้ออกมาตีกันได้เหรอคะ

วัยรุ่นเขาตีกันส่งท้ายวันไหลนครพนมที่ฉะเชิงเศร้า
เป็นพนมสารคามคุณผู้ชมอยู่ที่ฉะเชิงเศร้า
มีทั้งก้อนอิดทั้งขวดเหล้าปลิวว่อนเต็มถนนไปหมดเลย

โอ้โหเนี่ยห้าวไหมล่ะเนี่ยเพื่อนมาไงเพื่อนเยอะไง
นั่นอะที่นั่งอยู่ตรงนั้นตำรวจทั้งนั้นเลยนะ

นี่ฮะดูสิฮะเต็มถนนไปหมดเลย
นี่คือวันไหลพนมสารคามจังหวัดชาเชิงเศร้า

ทั้งขวดทั้งอิดทั้งไม้ปิวว่อนไปหมด
ตำรวจอยู่เกือบสิบนายก็เละขนาดนี้ฮะ
แม้แต่ตำรวจยังต้องหาที่กำบังนะครับ
เพราะว่ามันเยอะโยนกันอยู่อย่างนี้

บนถนนเนี่ยเต็มไปด้วยเศษอิดเศษแก้วเยอะแยะมากมาย
ต้องปิดถนนปิดการจราจรแล้วก็คุมตัวคนที่ก่อเหตุ

เจอหน้ากันมันเจอกันไม่ได้หรือยังไง
คือต่างถิ่นปุ๊บแล้วยังไงอะ
ทำไมข้ามมาแล้วต้องเป็นแบบนี้ฮะ

ของพนมสารคามที่แปดริ้ว

เมามาแน่นอนคึกขนองอย่างมาก
สุดท้ายตำรวจต้องใช้เวลานานมาก

ตำรวจเขาบอกว่าให้กลับบ้านไปนอนพักให้สบายใจก่อน

คลิปมีทั้งหมดทั้งมวลเห็นหน้าอย่างชัดเจน

หมดทุกคนอย่างแน่นอนนะฮะ
แน่นอนคุณผู้ชมยังอยู่ในงานสงกราน

นี่ ดูแล้วกันนะฮะ

ไปติดตามไปฟังเสียงไปฟังบรรยากาศครับ
พอจะห้ามดื่มเหล้าดื่มเบียร์ช่วงสงกรานก็ไม่พอใจนะฮะ
แต่พอดื่มแล้วมันเป็นภาพอย่างนี้แหละครับ

เล่นน้ำสงกรานสระน้ำกันกลายเป็นสงครามปลาขวดกับก้อนหิน

เหตุการณ์นี้มีคนโดนยิงบาดเจ็บไปหลายคนนอนร้องครวญครางเกลื่อนถนนคุณผู้ชมบาดเจ็บตามๆกันละครับชาวบ้านแถวนั้นเขาต้องช่วยกัน
ยกคนเจ็บไปปฐมพยาบาลข้างทางแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลมีคนถูกยิงบาดเจ็บเป็นผู้ชายสี่คนถูกส่งโรงพยาบาลนะฮะแต่อาการล่าสุดนั้นก็ มีเสียชีวิตนะครับนะฮะเหตุเกิดที่บริเวณหน้าร้านรัตนแอร์สามศูนย์สี่ตรงข้ามกับปาก
กำนันหมอตำรวจจับนายอัญวุฒิหรือว่าแมนนาดีเป็นมือปืนได้
เขาบอกว่าถูกกลุ่มชายทั้งหมดเข้าไปรุมทำร้ายก่อน
ก็เลยวิ่งไปที่ร้านแอร์แล้วก็คว้าปืนออกไปยิงใส่
เพื่อเป็นการป้องกันตัวป้องกันด้วยการยิงเข้าไปมีคนเจ็บสี่คน
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยยังไม่พ้นขีดอันตรายก็ไม่รู้เป็นตายได้ดีอย่างไร

สงกรานเนี่ยเราไม่ได้มีไว้เล่นน้ำกันสนุกเหรอคะ

ควรจะแบบมิตรภาพเจอหน้ากันทักทายกันลดน้ำกันดีกว่า

อย่าปลากันนะน่ากลัวมากทีเดียวนะฮะ